คุณผู้ชมครับถ้ามีคนมาทำกับลูกคุณผู้ชมแบบนี้
คุณผู้ชมจะรู้สึกและทำยังไง
คือเรื่องนี้มันเริ่มต้นที่
พ่อเนี่ยแฉคลิปที่ตำรวจนะครับ
จับลูกของพ่อลากลูกของพ่อไป
คือตำรวจไม่พอใจที่ถูกถ่ายคลิป

แล้วปิดไฟอะไรมันจะเกิดขึ้น

เอาแล้วนะเอาแล้วนะตามผมมานะคุณผู้ชมคลิปนี้นายอนุชิตเพชรรัตน์อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
มะเอกตะบนโพนทองอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมฮะ คนบันทึกภาพเนี่ย
เอามาร้องเรียนนะครับก็คือคุณอนุชิตขอความเป็นธรรมหน่อยเอาผิดตำรวจคนก่อเหตุหน่อย
ที่ทำร้ายที่ต่อยลูกผมคือนายนัทธนลเพชรรัฐ
หรือว่านนอายุยี่สิบเอ็ดปีได้รับบาดเจ็บ
ที่หน้ามีแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งเลย
เหตุเกิดสามทุ่มสี่สิบห้านาทีของวันที่สิบหกตุลาคมครับ
บนห้องสอบประกอบชั้นสอง
ของสถานีตำรวจสพนาโดนฮะ
พี่เบิร์ตเมื่อกี้ภาพมันมืดมากอะ

เพื่อเตรียมจะดำเนินคดีกับตำรวจในคลิป

นนท์เล่าให้ฟังเรื่องราวมันเป็นแบบนี้บอกว่า
เขาไปกินข้าวกับพ่อที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ห่างจากโรงพักไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
หลังจากนั้นมีรถกระบะสีขาวมาจอดที่หน้าร้าน
เขาก็เลยลุกจากโต๊ะไปดูแล้วก็ไปถ่ายรูป
เพราะว่ารถคันนี้คล้าย
คล้ายกับรถคู่กรณีที่เกิดอุบัติเหตุชนมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน
คือจะถ่ายไปให้เพื่อนดูว่าใช่หรือเปล่า
ใช้เปล่าวะเพื่อนรถคันนี้ใช้เปล่า
แต่ตำรวจเจ้าของรถกระบะไม่พอใจแล้วถามว่า

เขาก็พยายามอธิบายอธิบายแบบที่ผมกับดอมอธิบายเมื่อกี้
ก็จะถ่ายรูปไปให้เพื่อนดูว่าใช่รถที่มีปัญหากันไหม

แล้วก็ยังเรียกรถสายตรวจสพนาโดน
แล้วก็ตำรวจนอกเครื่องแบบมาอีกสี่ห้านาย
ทั้งเขาและพ่อถูกพาไปโรงพักครับ
พอไปถึงห้องบนโรงพักชั้นสองปิดไฟ

ขู่ปั๊บถูกทำร้ายร่างกายครับ
นนท์บอกว่าเคราะห์ดีที่พ่อไปด้วย
ไม่งั้นนะถ้าพ่อไม่ไปด้วยไม่รู้เขาจะเป็นยังไง
หลังเกิดเหตุตำรวจคู่กรณีมาขอเจรจามาขอไก่เกลี่ย
แต่พ่อของนายนนท์ไม่ยอมครับไม่ยอม
เพราะว่าต้องการให้ตำรวจนายนี้ออกนอกพื้นที่ไปเลย
และให้ผู้บังคับบัญชาสอบเอาผิดทางวินัย
ส่วนที่นำคลิปหลักฐานออกมาแฉถึงพฤติกรรมเนี่ย
เพราะไม่ต้องการให้ไปทำแบบนี้กับใครอีกครับ
คุณผู้ชมลองดูเดี๋ยวเรื่องนี้จะจบยังไง
สพนาโดนนครพนมฮะ แล้วคือก็ปิดไฟนะ
แล้วก่อเหตุแบบนี้บนโรงพักคุณตำรวจ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ